คุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนจะมีข่าวดีออกมาครับ
รัฐบาลส่งสัญญาณว่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ว่าคราวนี้เป็นส่วนของภาคเอกชน
มาดูว่ามาตรการที่กำลังจะคลอดออกมานั้น

หรือว่าเราควรที่จะมีการออกมาตรการอื่นเพิ่มเติมหรือไม่
วันนี้เราจะมาสกายคุยกันกับคุณวิกฤตธีระวรรณรัฐ
เป็นภูมิในการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ก็สกายเข้ามาคุยกันสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจเช่นเคยนะครับ

เรามองเห็นสัญญาณเรื่องของการลงทุนของเอกชน

ก็จริงๆตัวเลขเนี่ยนะครับมันไม่ได้เพิ่มขึ้น
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า
สัดส่วนในเรื่องของเงินลงทุนของภาคเอกชน
ในก่อนปี สี่สิบ เนี่ยอาจจะอยู่ในระดับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
นะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยก็ลดลงมาจนเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าในเรื่องของตัวสัดส่วน

นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทางสภาพัฒน์เอง

แต่ว่าก็อยู่ในอัตราที่ไม่ได้เยอะมาก

ก็คิดว่าทางรัฐบาลเองก็คงจะมีความพยายาม
ในเรื่องของการหามาตรการที่จะมาช่วยสนับสนุนนะครับ
ในเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชน

เรื่องของการลดภาษีนิติบุคคล
คุณวิกฤตมองว่าเรื่องนี้จะผลักดันเอกชนให้เติบโต
ลงทุนเพิ่มมากขึ้นในปีนี้ได้หรือไม่ครับ
เท่าที่ ได้ยินมาหรือว่าติดตามข่าวมานะครับ

การให้เอกชนเข้าไปลงทุนแล้วนำในส่วนของเงินลงทุนเนี่ย

ก็แล้วแต่มันลดหย่อนภาษีได้เป็นสองเท่านะครับ
ซึ่งก็ต้องดูครับว่าโครงการนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จ
ก็ต้องเอามาลดหย่อนได้ตามสัดส่วนที่มีการลงทุนไปจริง
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่พรุ่งนี้คงจะมีการนำเข้าเสนอ

นะครับก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการครับ
ที่มีความพยายามในเรื่องของการเร่งรัด
ให้ภาคเอกชนกลับเข้ามาลงทุนให้มันมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น
เพราะว่าก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับสัดส่วนของภาคเอกชนที่ลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างต่ำมาก
ก็ต้องมีการใช้มาตรการเข้ามาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนให้เกิดการลงทุนเพิ่มมากขึ้น
ถ้าเรามองดูตอนนี้ภาวะการลงทุนเป็นแบบนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ถ้าเกิดว่ามีแค่มาตรการเรื่องของภาษีจะพอไหม
เราควรจะมีการเพิ่มมาตรการอื่นมาให้กับเอกชนหรือไม่ครับคุณวิกฤตครับ
ก็ต้องรอดูนะครับกับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
นะครับเพราะว่านอกเหนือไปจากไอ้ตัวของภาษีในตัวนิติบุคคลเนี่ย
ไม่ว่าจะจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
นะครับมันก็มีการปรับลดลงมาตามลำดับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน
นะครับก็ต้องดูว่าในเรื่องของตัวมาตรการภาษีเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมช่วยได้อีกหรือไม่
แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการลงทุนในภาครัฐมากกว่า
ถ้ามันเกิดขึ้นมาก่อนนะครับภาคเอกชนเนี่ยผมว่าก็จะมีความพร้อมในเรื่องของการลงทุนตามมา
หรือก็จะมีความมั่นใจที่ลงทุนตามมาและที่สำคัญนะครับในเรื่องของการลงทุนมันจะเกิดขึ้นได้
ก็ต้องดูว่ามีตลาดรองรับหรือไม่นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องอาศัยกับภาวะเศรษฐกิจโลกโดยรวมด้วย
มันจึงเป็นปัจจัยที่คาบเกี่ยวกันหมดนะครับ มันก็ต้องดูว่าในเรื่องของตัวมาตรการภาษีเพียงอย่างเดียวเนี่ย
อาจจะไม่ใช่อะไรทั้งหมดที่จะช่วยในในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนได้เต็มที่
ก็คงจะต้องอาศัยภาวะเศรษฐกิจโดยรวมให้มีการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปก่อน
แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการชี้นำหรือว่ามีการเร่งลงทุนก่อนเป็นอันดับแรกครับ ก็ต้องรอดูมาตรการออกกันต่อไปว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณวิกิตมากนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์นะครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็ต้องรอดูว่าครมนั้นจะออกมาตรการอย่างไรมีแค่เรื่องของภาษีสำหรับนิติบุคคลหรือไม่หรือจะมีออกมาตรการอื่นมาช่วยผลักดันการเติบโตของการลงทุนของเอกชนให้เติบโตได้มากกว่านี้หรือไม่เพราะว่าปัจจัยลบทั้งมีทั้งเรื่องของการส่งออกยังคงชะลอตัวการบริโภคในประเทศเองก็ยังคงชะลอตัวหนี้ภาคครัวเรือน
ก็ยังคงสูงกว่าร้อยละแปดสิบของ จี ดี พี ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อไปว่ามาตรการนั้นจะ
ดันให้เติบโตตามเป้าหมายได้หรือไม่อย่างไรนะครับ